เพราะว่าถ้าเรามองว่านายกรัฐมนตรีได้ฉีดไปแล้ว
นั่นหมายถึงว่านายก ก็เป็นการสร้างความมั่นใจกับประชาชนหรือเปล่า

แต่ว่ายังมีรองนายยกท่านอื่นรัฐมนตรีคนอื่น
ที่ยังไม่รับการฉีดเนื่องจากเหตุผลอะไร
เดี๋ยวติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงที่เกิดโควิดระบาดมาก
คนทั้งโลกมีความหวังด้วยกันทั้งนั้นว่าเราต้องรอ วัคซีน
มีอย่างเดียวเท่านั้นต้องรอวัคซีน
แต่ว่าข่าวที่เข้ามาในตอนนั้นก็คือว่า
การรอวัคซีนอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย
เพราะว่าโดยประสบการณ์การผลิตวัคซีนต่าง
ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ใช้เวลาหลายปีทั้งนั้นครับ
ใช้เวลาหลายปี สามปี สี่ปี ห้าปี บางตัวตั้งเกือบสิบปี
แต่ว่าจะโดยอะไรก็ตามแต่โดยความมุ่งมั่น
โดยความตั้งใจจริงโดยความเอาใจใส่ของคนที่คิดค้น
ในที่สุดเราก็ได้วัคซีนมาเร็วเกินคาด

ใช้ระยะเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเราสามารถผลิตวัคซีนได้
ก็เป็นความหวัง ว่าจากนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคืนกลับสู่สภาวะ
สภาวะเหมือนเดิม ก็คือว่า ได้ทำมาหากินกันได้
การป้องกันอะไรต่างเนี่ย ไม่ไปริดรอนการทำมาหากิน
เศรษฐกิจจะหมุนเวียนได้ถึงไม่กลับมาเหมือนเดิมทุกอย่าง
แต่ว่าก็เป็นความหวังว่าจะดีขึ้น ทุกประเทศมีความหวังกันทั้งนั้นนะครับ
ในความหวังเรื่องวัคซีนสิ่งที่สำคัญที่สุด
ที่คนทุกประเทศเขาอยากได้คือความมั่นใจครับ
ความมั่นใจว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นอันตราย
อันนี้สำคัญที่สุด ถ้าผลิตวัคซีนออกมาแล้ว
คนไม่มั่นใจคนไม่ฉีดไม่มีประโยชน์
แต่ว่ากระบวนการสร้างความมั่นใจให้คนเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าเราจะมีวิธีการยังไง
เพราะว่าคนเราอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้เยอะ
ไปเห็นข่าวว่าฉีดวัคซีนแล้วเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ก็ก็พลอยคิดมาก
กระบวนการสร้างความมั่นใจสำคัญที่สุดครับ
บ้านเราเองตอนนี้ก็มีคน ที่คิดว่าถ้าถึงคิวตัวเองไปฉีด
ยังไม่ ตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าจะไปฉีดหรือไม่เพราะไม่มั่นใจ
ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้เพราะเห็นหัวข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
มีคำถามตามมาทันทีเลยครับ ว่า เอ๊ะ
แล้ว ถ้ามากันลงชื่อกันสิบห้าคน สิบหกคนรวมทั้งนายก
คอรมอมีตั้งสามสิบกว่าคนสามสิบห้า สามสิบหกคน
ที่เหลือหายไปไหน
ก็พยายามมองในแง่ดีว่าที่เหลืออย่างน้อยบิ๊กป้อมหนึ่งคนอายุมากแล้ว
ประกาศไม่ฉีดก็พอเข้าใจ
ที่เหลือไปไหนที่เหลืออาจจะไปฉีดพร้อมกับคุณอนุทิน
ที่สถาบันบำราศนราดูรเมื่อคราวที่แล้ว เออตรงนั้นมีกี่คน
ที่เหลือไปไหน ทำไมวันนี้วันประชุมคอรมอแท้ๆ
จะไปอ้างว่า ติดภารกิจอื่นมาไม่ได้
ก็วันนี้วันประชุมคอรมอโดยปกติวันประชุมคอรมอ
รัฐมนตรีจะไม่มีคิวไม่มีหมายไปที่ไหนหรอกครับ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องมาประชุมคอลโลมออ้าวแล้วหายไปไหน
อันนี้อย่ามองเป็นเรื่องเล่นๆนะครับมันเป็นประเด็นนะครับ
มันเป็นประเด็นว่าคนที่หายไปเนี่ย กลัว หรือไม่สะดวก
หรือไม่มั่นใจในการฉีดวัคซีน แล้วจะทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่า
เอ้า แล้วคนเป็นถึงรัฐมนตรีอยู่กับข้อมูล ยังไม่มาฉีดวัคซีนมากันไม่ครบ
เป็นแปลว่าอะไร หรือว่าป่วยกระทันหัน
ถ้าป่วยกระทันหันก็ต้องบอกนะครับว่า
ไปโรงพยาบาลไหนไปพบหมออะไรคนก็จะได้รู้ว่าอ๋อป่วยจริง
มีฉะนั้นแล้วเรื่องนี้จะเป็นประเด็น
เรื่อง จะทำให้คนขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อถือในวัคซีนตัวนี้
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะเป็นยังไงโอ้ยุ่งสิครับ
ถ้าคนไม่มั่นใจไม่ฉีดกันมากมันยุ่งยังไง

แล้วถ้ามาถึงจริงๆ คนไม่มั่นใจคนไม่ฉีด แล้วจะทำยังไง
แล้วพอคนไม่มั่นใจคนไม่ฉีด ไอ้การควบคุม ไม่ให้โรคเผยแพร่ กันต่อต่อไปเนี่ย
ประสิทธิภาพก็น้อยลงเพราะว่าคนฉีดกันไม่มาก
อันนี้จะเป็นประเด็น อันนี้จะเป็นประเด็น
ผมพยายามมองโลกในแง่ดีว่าที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์น่ะ
เขาลงชื่อ กันไว้ เพื่อให้รู้ว่าจะมาฉีดกี่คน
แล้วคนที่ไม่ลงชื่อก็จะตามมาฉีดทีหลังได้
ก็มองโลกในแง่ดีว่าไม่น่าตัวเลขไม่น่าจะมีแค่สิบห้า สิบหกคน
ล่าสุด ที่เห็นในข่าวของไทยรัฐเมื่อกี้
สุดท้ายขึ้นมา ก็มากันหลายคนแต่ยังหายไปอีกเก้าคนครับ
ในเก้าคนเนี่ยมีชื่อหมด ว่าเป็นใครเป็นใคร
คนนี้อาจจะตามมาฉีดทีหลัง หรือหรือไม่ยอมรับการฉีดวัคซีน
ก็เป็นสิทธิ์ครับ เป็นสิทธิ์ของท่าน ที่จะไม่มั่นใจ
ท่านไม่สบายใจที่จะฉีดไม่ฉีดเสียก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการจัดฉาก
เพื่อจะให้มาฉีดวัคซีนกันที่ทำเนียบ แล้วให้นายกรัฐมนตรีฉีด
แล้วถ่ายทอดสดด้วยนะครับผ่านเฟซบุ๊กอะไรเนี่ย
ถ่ายทอดสดด้วย คนรู้กันทั้งประเทศ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ควรนัดหมายกันว่า ทำกันเอิกเกริกแบบนี้
ฉีดกันเงียบก็ได้ นี่พอนัดหมายเออเกลือกันอย่างนี้
แล้วคนหายไปส่วนหนึ่ง มันไปทำให้คนทั่วไปที่ติดตามข่าวนี้
เขาขาดความเชื่อมั่นในตัววัคซีน
เขาก็พูดได้ว่าขนาดระดับรัฐมนตรี ยังไม่ฉีดเลยครับ
อ้าวแล้วจะเป็นยังไง ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่หรอกครับ
แต่ผมมองในมุมมองว่าณขนาดนี้ ตอนแรกๆเนี่ย
คนอยากฉีดวัคซีนกันมาก นักธุรกิจคนมีตังบางคนพยายามจะบอกว่า
ขอให้โรงพยาบาลเอกชนนำเข้ามาเองได้ไหม
เขาพร้อมจะฉีดเข็มละแพงก็ไม่ว่า
แต่พอมาถึงวันนี้กลายเป็นว่าบรรยากาศทั่วไป
ไปถามคนว่า ถ้าวัคซีนมาแล้วถึงคิว จะต้องฉีดไหม คน
ที่ตอบว่าฉีดทันทีเนี่ย ก็มีไม่มากนะครับ
อกนั้นบอกขอดูก่อน นอกนั้นบอกขอคิดดูก่อน
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมีภาวะลังเล
ต้องไม่ทำไมต้องมีภาวะไม่เชื่อมั่นมีภาวะ ไม่ค่อยมั่นใจ
ในตัววัคซีนหรือกระบวนการฉีด อันนี้ไม่รู้
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย อยากจะบอกว่าวันหลังถ้าจะนัดคิวกันอย่างนี้
ตกลงกันให้ได้เสียก่อนว่า มากันให้พร้อมนะ
ถ้าคิดว่าเช็คชื่อดูได้ว่าคนโน้นไม่อยากฉีด
คนนี้ไม่อยากฉีดคนนี้ไม่สบายใจที่จะฉีด
ก็อย่ามาจัดฉากแบบนี้มันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน
แล้วมันจะเกิดความ มันจะเกิดความยุ่งยากตามมา
ในเมื่อต่อเมื่อวัคซีนมาถึงแล้วคนฉีดกันน้อย
แล้วคนก็อ้างโน่นอ้างนี่ทั้งหมดเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังว่า
นี่คือกระบวนการที่เราต้องสร้างความเชื่อมั่น
มาเมื่อไหร่ถึงคิวเมื่อไหร่ต้องไปฉีดกัน
นะครับเพราะว่าหลายสื่อพาดหัวกันเลยนะฮะหนีอื้อทิ้งคิวเลยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยนะครับ
เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น
ให้กับประชาชนที่จะต้องฉีดวัคซีนต่อไป

ใช่ค่ะเหมือนที่อาจารย์บอกนะคะใครที่ไม่มารายงานตัวหน่อยว่าไปไหนนะคะ